เมื่อวานนี้ สามสิบ กันยายนนะครับ เป็นวันทำงานวันสุดท้ายของใครหลายคน

ฉะนั้นก็จะมีข้าราชการที่เกษียณอายุ
แต่ที่เชียงใหม่เกษียณไม่ธรรมดาเลย
เกษียณแบบรักษาสุขภาพด้วย
เลิกงานวันสุดท้ายของท่านในชีวิตราชการครับ
พี่อนุคงกระพันธ์อายุหกสิบปี
ซึ่งทำงานเป็นวันสุดท้ายของชีวิตราชการ
กำลังเปลี่ยนเครื่องแบบราชการนะครับเป็นชุดกีฬา

ตามไปส่งถึงบ้านเลยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เป็นวันสุดท้ายของการทำงานที่มีความสุขมาก นั่นสิ
ก็ต้องตามไปส่ง อันนี้เกษียณก็ตามไปส่งถึงบ้านเหมือนกันนะครับครับ

พี่อนุเนี่ยเล่าบอกว่าพี่เขารับราชการตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี
ในตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าสื่อสารระดับสอง
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ครับ
จากนั้นท่านก็ย้ายมารับราชการที่ลำปาง
กระทั่งย้ายมาที่จังหวัดเชียงใหม่จนถึงปัจจุบัน
รวมระยะเวลารับราชการ สามสิบหก ปีครับ
ทุกวันนี้แน่นอนครับวิ่งแบบนี้พี่อนุเนี่ยสุขภาพยังแข็งแรง
ไม่มีโรคประจำตัวเลยเพราะว่าวิ่งออกกำลังกายแม่โอ้โหเห็นตรงนี้แล้วไม่น่าล่ะท่านวิ่งมินิมาราธอนเป็นประจำด้วย นะฮะหลัง เลิกงานในวันสุดท้ายของการทำงานก็ตั้งใจจะวิ่งกลับบ้านคนเดียว อ๋ อ
แหละจะทดสอบร่างกายซะหน่อยว่ายังฟิตเปรี้ยอยู่หรือเปล่าไม่คิดว่าน้องๆจะมาวิ่งตามส่งเยอะขนาดนี้
นี่แหละครับเขาบอกว่าอยู่ให้คนรักจากให้คนเขาคิดถึงครับ

แล้วจะบอกว่าเป็นผู้สูงวัยที่สุขภาพดีด้วยใช่ไหมคะ
วันนี้วันนี้เลิกงานวิ่งไหมสามคนเนี่ย